คุณผู้ชมครับเรื่องของการจับกลุ่มแหล่งผลิตน้ำผึ้งปลอมนะฮะ
จริงน้ำผึ้งแท้น้ำพึ่งเดือนห้าอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็เป็นของดีแต่ว่าคราวนี้ที่ลำพูนเนี่ย
เขามีการพบแหล่งผลิตน้ำพึ่งปลอม
ก็เลยตามเข้าไปจับกลุ่มกันนะครับ
นายมณัฐอ่ำทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับ
ภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้บุกจับมาแล้วครั้งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซาง
ซึ่งในครั้งนี้นะครับมีเป้าหมายเข้าตรวจค้นด้วยกันสามจุด

คาดว่าจะไหวตัวทันแล้วก็หลบหนีไปก่อน
ส่วนจุดที่สามบ้านของนายธีรศักดิ์เชื้อจินดา
ตรวจสอบพบอุปกรณ์การผลิตน้ำพึ่งปลอม
รวมทั้งน้ำผึ้งปลอมนับร้อยขวดน้ำตาลทรายขาว
ที่ใช้ในการผสมกับแบะแสและก็น้ำผึ้งแท้จำนวนหนึ่งเท่านั้นนะครับ
สอบสวนนายธีรศักดิ์ให้การนะครับว่า
ไม่ทราบว่าการผลิตน้ำพึ่งผสม
ซึ่งมีน้ำผึ้งแท้ผสมกับแบกแซ
แล้วก็น้ำตาลทรายขาวอย่างละครึ่ง
แล้วก็บรรจุขวดแล้วก็นำไปขาย
นั้นจะผิดกฎหมายเพราะเคยทำมานานแล้ว
โดยส่วนใหญ่จะมีคนมารับซื้อไปวางขาย
ตามพื้นที่ต่างของจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งก็จะส่งขายในราคาตกขวดละประมาณหกสิบบาทนะครับ
นายจีระวิพาทวงศ์เพศรัชกรเชี่ยวชาญ

สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูนเปิดเผยบอกว่า

จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ผลิตอาหารโดยไม่มีฉลากนะ
อันนี้มีมีบทลงโทษนะปรับไม่เกินสามหมื่น
อันนี้แต่ว่าความผิดครั้งที่หนึ่ง
ก็คงลดลดหย่อนลงมานะฮะอันนี้อันที่หนึ่งนะ
อันที่สองนี่ก็คือการที่เราเจตนานะจงใจเลย
ที่จะใส่แบะแซใส่น้ำตาลลงไปเนี่ยครึ่งต่อครึ่งเนี่ย
นะถือเป็นการปลอมน้ำผึ้งนะ
เพราะฉะนั้นนี่อาหารที่ผลิตได้ถือเป็นอาหารปลอมนะ
อันนี้บทลงโทษก็คือจะต้องให้ศาลตัดสิน
ก็ต้องดูเรื่องของเจตนาว่าปลอมหรือเปล่า
ถ้าปลอมก็ถูกลงโทษตามกฎหมาย
แต่จริงแล้วทางด้านของผู้เชี่ยวชาญเขาก็บอกว่า
น้ำผึ้งก็มีลักษณะสองแบบ
ก็คือน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับน้ำผึ้งที่ไม่แท้
ไม่แท้นี่ก็คือมีส่วนผสมเป็นน้ำผึ้งผสมเขาเรียกแบบนี้นะครับ
ก็ต้องแจ้งฉลากให้เข้าใจ
คือถ้าจะผสมก็ต้องมีเจตนาที่จะบอกคนอื่นด้วยว่าฉันผสม
ใช่นะครับแต่ว่ารายนี้ไม่มีทั้งการอนุญาต
ไม่มีเครื่องหมายออยไม่มีฉลากบอกว่าเป็นน้ำผึ้งผสม
หรือน้ำผึ้งไม่แท้อะไรเลยนะฮะ
แต่ว่าถ้าจะไปหลอกขายว่าเป็นน้ำผึ้งแท้
ถูกจับปรับแน่แล้วก็มีเจตนาในการผสมทั้งแบะแส่ลงไป
ค่ะ น้ำผึ้งแท้เลยทำเองกับมือ ทำเองกับมือ